ค่อยแกะกลีบพับกลีบออกไปและปรากฏว่าเจอเพชรพญานาค
ธาตุกายสิทธิ์อยู่ในดอกบัว
เรื่องนี้คนในโลกโซเชียลถ้าเป็นเรื่องความเชื่อ
ก็จะเชื่อว่าโอ้โหมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์เจษดาตาสว่างเนี่ย
ธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์
อะมีมุมความเชื่อก็มีแล้วนะนะครับ
ในมุมวิทยาศาสตร์อาจารย์เจษดาก็มาชี้แจงนะครับ

เป็นภาพหญิงสาวนั่งแกะกลีบดอกบัว
พบว่าภายในมีสิ่งที่คล้ายอัญมณี
ตัวเธอเองเรียกว่าพระธาตุ
ก่อนที่จะเจอเม็ดใหญ่ที่สุดเป็นสีเหลือง
คือไม่ได้มีเม็ดเดียวมีหลายเม็ดนะครับ
หญิงสาวคนนี้เรียกว่าเพชรนาคาพลอยพญานาค

รอบที่แล้วได้มาเป็นสร้อยสังวานเลยนะ
ไม่ใช่เป็นเม็ดเป็นสร้อยเลย

ได้รับดอกบัวมาจากพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ด้านหลังคือ
พระหลวงปู่ชัยวิทย์ปวาโร

ใช่เห็นพระท่านอยู่ข้างหลังนี้นะครับ
ที่ดูแลสำนักสงฆ์ป่าอุดมปู่นาคาย่านาคี
ที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

ทางด้านของรองศาสตราอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ทดลองทำสิ่งของที่ให้อยู่ในดอกบัวได้

พร้อมกับโพสต์ข้อความบอกว่า
เฉลยกลนี้ไปหลายรอบแล้วนะ

แต่ว่ารอตอนเช้าให้ดอกบัวบานแล้วใส่ของลงไป
ตกตอนเย็นดอกบัวเขาหุบเอง
ก็ค่อยมาทำเป็นพับกรีบแล้วก็หลอกคน
คืออาจารย์เจษดาเคยพิสูจน์เรื่องดอกบัวมาแล้วนะครับ
บอกว่าคือตอนเช้าบางทีดอกบัวมันบาน
นะครับคนก็แอบเอาของเนี่ย
ใส่เข้าไป เอาเพชรเอาพลอยเดี๋ยวใส่เข้าไป
เสร็จแล้วดอกบัวเขาก็หุบเองตอนเย็น
นะครับแล้วก็ตัดดอกบัวมาแล้วก็